ถ้าไปเดินเล่นหาดริมหาดพัทยาแล้วเห็นคนวิ่งไล่กัน
แต่นี่ไม่หยอกคุณผู้ชมฮะฝั่งหนึ่งคนไทยฝั่งหนึ่งต่างชาติ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมดูจากไซส์ขนาดตัวก็พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่
จริงตอนแล้วแต่มุมด้วยแหละดอมตอนแรกวิ่งมาก็ต่างชาติดูตัวใหญ่กว่าสักพักนึง

โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหจ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลย
ฝั่งคนผมยาวคุณผู้ชมเป็นคนไทยนะ
ก็เหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่างฝั่งชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โห
ล้มลุกคลุกคลานโดนดึงเสื้อเสื้อจะหลุดแล้วนั่นน่ะ
มีปัญหาอะไรกันแหละคุณผู้ชมฮะตรงนี้คือริมหาดพัทยาเลยครับ

คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ตกใจเอ้ยมีเรื่องอะไรกัน
จนเมื่อวานครับนักข่าวลงพื้นที่ไปหาดพัทยาใต้
เยื้องปากซอย สิบสามทับหนึ่ง อำเภอบางละมุงที่ชลบุรีจึงได้เจอ ชายวัย ห้าสิบหก ปี
คนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะแต่เห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าหนุ่มต่างชาติคนนั้นน่ะมาเดินเล่นริมหาดกับเพื่อนอีกสามคน
จนไปเจอกลุ่มของสาวผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่กับกลุ่มเพื่อนเหมือนกัน
ยืนริมหาดแต่ส่งยิ้มไปให้ต่างชาตินะ
ส่งยิ้มไปให้ต่างชาติไม่รู้ด้วยวัตถุประสงค์อะไรล่ะ

ก็ไม่รู้จะนัดไปยิ้มกันหรือเปล่านะ
แต่ฝั่งต่างชาติไม่เล่นด้วย อ่า
แถมสาดน้ำใส่หน้าคนไทยอะ ไม่ยิ้ม

จนเกิดเหตุไล่ชกต่อยกันตามภาพเลย

อย่างไรก็ตามนักข่าวตรวจสอบไปที่
ไปหาตำรวจแล้วไปสพเมืองพัทยาครับครับ
ก็ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแจ้งความนะ
แต่ทั้งนี้เดี๋ยวตำรวจจะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อได้จริง

แน่นอนล่ะมันกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

ก็ร้านรวงทั้งนั้น สถานบันเทิงทั้งนั้นเลย
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะฝั่งหนึ่ง
ตั้งใจจะตั้งใจจะเข้าหาฝั่งต่างชาติไง
ก็นึกว่าจะเล่นด้วยจะไปเฮฮากัน

ดันสาดน้ำมาใส่ก็เลยไปไปกระตุ้นให้เธอเนี่ยไม่พอใจครับ